บอกพี่แจ๊คเลยละเว้นเรื่องบาปไปบ้างนะคะ
ดิฉันจะพาไปดูงานบุญของพี่จุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มกันหน่อย

นุโมทนาบุญนะเพื่อนพ้องนักแสดงตลกไปกันแน่นวัดเลยทีเดียว
ไปดูภาพบรรยากาศกันเลยจ้า
เชิดสิงโตกันมาเลยนะคะเมื่อวานนี้ค่ะ
นักแสดงตลกชื่อดังจุ๊บจิ๊บเชิญยิ้มนะคะถือเลิกดีสิบสี่ สิบหกนาฬิกาค่ะ
เมื่อวานนี้เข้าสู่ร่มกาสวพัฒน์ที่วัดอินทารามวิหารหรือว่าวัดใต้
เห็นว่าได้ฉายาทางธรรมว่าจันทปัญโยค่ะ
แปลว่าผู้มีปัญญาดุดดวงจันทร์นั่นเองค่ะ
บรรยากาศในงานตามภาพที่เห็นเลยจ้าคึกคักซะเหลือเกินนะคะมีการแห่นาคจุ๊บจิ๊บนั่งบนรถม้าด้วยค่ะ
แล้วก็มีพี่บอลเชิญยิ้มน้องจากก่อนบ่ายคลายเครียดนะคะมาร่วมขบวนสนุกสนานกันเยอะแยะเลยนะคะ
ก็มีขบวนแห่มังกรเชิดสิงตัวเล่นใหญ่อยู่เหมือนกันนะฮะสิบตัวเลยทีเดียว
จุ๊บจิ๊บบอกว่าจะตั้งใจศึกษาพระธรรมอย่างน้อยสิบห้าวันค่ะ
ซึ่งตอนแรกทางพระเองก็เกือบจะไม่ได้บวชแล้วนะ
เพราะว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทค่อนข้างรุนแรงเหมือนกันค่ะ
ส่งผลให้พระเองเนี่ยเดินไม่ได้ต้องผ่าตัดด่วนนะฮะ
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลสามสิบเมษายนที่ผ่านมานี่เองค่ะ
แต่ท้ายที่สุดแล้วมารพจนเท่านั้นแหละค่ะ
จิตใจมาตั้งมั่นแล้วว่าต้องการจะบวช

ก่อนหน้านี้ก็ไปเจอที่ภูเก็ตตอนนั้นนะคะ
คือเจ็บเท้าอยู่นะคะแต่ว่าก็ได้บวชค่ะ

เลขที่พระให้พี่นาคให้มา